แต่เมื่อวานนี้เนี่ยสามสิบใช่ไหม วันนี้ดิใช่ ไหมแต่เมื่อวานเนี่ยแต่เมื่อวานเป็นวันศุกร์เป็นวันสุดท้ายเป็นวันราชการวันสุดท้าย นะ วัน นี้วันนี้ สามสิบ อ่าค่ะ อืม
บรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ ส่วนใหญ่ชื่นมื่นนะส่วนใหญ่ชื่นมื่นทำไม เบิร์ต ว่าส่วนใหญ่ชื่นมื่น ส่วน ใหญ่ใช่ไหม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดพิธีอำลาตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลขณะนี้ท่านยังเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่
แล้วก็ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเข้าร่วมพิธี
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ท่านบอกว่าท่านยินดีและภาคภูมิใจ
ที่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและได้ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดหนึ่งปี
ขอขอบคุณผู้บัญชาการทุกระดับนะครับที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ตลอดมา
จึงสามารถดูแลแก้ปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดแก้ปัญหาให้ประชาชน
และขอฝากข้อคิดต้องฟังนะข้อคิดถึงตำรวจที่ยังดำรงตำแหน่ง
และทำหน้าที่อยู่ ให้คิดถึงส่วนรวมให้มากคิดถึงส่วนตัวให้น้อย เออ
อ่านี่ท่านผอบตรฝากเอาไว้ครั้งสุดท้ายนะ
หลังจากนั้นนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็ถ่ายรูปร่วมกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นที่ระลึก
จากนั้นก็ได้นะครับมีการพูดคุยแล้วก็กล่าวอำลากับ
ราชการตำรวจที่มาร่วมพิธีซึ่งก็ได้มีการมอบดอกกุหลาบเป็นกำลังใจด้วย
จากนั้นก็เดินออกจากห้องประชุมศรียานนท์นะครับ
เพื่อไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าอาคารหนึ่ง
โอ้โหคุณผู้ชมบรรยากาศนี้แหละชื่นมื้น
ดูซิว่าใครส่งถึงประตูแล้วดูซิว่าใครปิดประตูให้ท่านเนี่ย
คนที่ส่งถึงประตูและปิดประตูไอ้ประตูรถ แบบนี้เขาต้องปิดเบาๆนะ
ปิดดังกริบป้าด้านอย่างนี้ คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลฮะคนที่จะเป็นผบตรต่อไปนี่ค่ะ
เดินมาแล้วในจังหวะนี้ส่งขึ้น นะครับแล้วก็ ปิด ประตู กริ๊บนี่เบาๆแบบนี้ อ่าอยู่ ข้างหลัง หลังบิ๊กเด่นเนี่ย

ส่วนใหญ่ชื่นมื้นแต่เรา ท่านดำรง ท่านผบตรไม่ได้ถ่ายรูปกับรองผบตรสองคนนะ

รอยอิงคภัยโรธกับสุรเชษฐ์หักพาน
ก็เมื่อวานยี่สิบเก้าไงบิ๊กโจ๊กยังลาราชการ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ใช่ใช่ แต่
แต่ท่านรอยท่านท่านติดภารกิจนะครับนะฮะ
ก็เลย ไม่ได้มีรูปร่วมกันในวันที่ส่งท้ายแบบนี้ครับ ค่ะ ค่ะอืม